ไปต่อที่เรื่องของซุปเปอร์แมนกันหน่อยคุณผู้ชม
แต่ว่าซูเปอร์แมนร้องไห้ครับ
เมืองแม่เฮียครับที่อำเภอเมืองเชียงใหม่
ล้มที่ทางโค้งที่ข้างสุสานบ้านตำหนักนะฮะมีผู้บาดเจ็บสองคน
หนึ่งในนั้นก็เห็นสักครู่เนี่ยนี่หนูน้อยคนนี้นะครับ
นิววัยห้าขวบก็แต่งกายชุดซุปเปอร์แมนแบบนี้ด้วยความเป็นไอดอลของเขาแหละ
แต่ว่าซูเปอร์แมนนี่นั่งร้องไห้อยู่ครับ
เพราะว่านิ้วของน้องเนี่ยน้องนิวมีอาการเจ็บที่แขนซ้าย
เจ้าหน้าที่เองก็ใช้ผ้าก๊อตไปพันแขนปฐมพยาบาลเบื้องต้นก่อนนำตัวส่งโรงพยาบาลเชียงใหม่

เห็นเหตุการณ์ก็บอกว่าพ่อของน้องนิวเนี่ย
ขี่จักรยานยนต์ไปรับน้องนิวที่สถานรับเลี้ยงเด็กก่อนวัยเรียนในหมู่บ้าน
นิวก็ซ้อนท้ายเกาะเอวคุณพ่อมาในชุดซุปเปอร์แมนแบบนี้

พอไปถึงจุดเกิดเหตุทางโค้งก็มีจักรยานยนต์อีกคันหนึ่งสวนทางมา
คือแฮนด์ของรถจักรยานยนต์มันเกี่ยวกันแล้วก็ล้มลง
แล้วก็กระเด็นไปคนละทิศคนละทางนะครับ
ชาวบ้านก็รีบเข้าไปช่วยซุปเปอร์แมนตัวน้อยตัวนี้
ซึ่งนั่งร้องไห้ด้วยความเจ็บแขนอยู่ข้างถนน
ก็เก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมนะฮะ

อืมซุปเปอร์แมนก็เจ็บตัวได้เหมือนกันนะคะ